ชาวเน็ตก็แห่วิพากษ์วิจารณ์คลิปจากกล้องหน้ารถกู้ภัยคันหนึ่งนะคะ
หลังจากที่กำลังพยายามจะไปช่วยผู้ที่บาดเจ็บ
แต่ว่าอยู่มีรถกระบะขับไม่รู้อิโน่อีเหน่
ขับไล่บีบแต่ยังไงก็ไม่ยอมหลบทางนะคะ
ชาวเน็ตก็เอ้ยทำไมทำแบบนี้ล่ะ ไปดูคลิปกันก่อนเลยค่ะ
คลิปนี้นะคะถูกเผยแพร่โดยอาสาสมัครกู้ภัย
เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถกู้ภัย
ขณะกำลังจะเดินทางไปช่วยเหลืออุบัติเหตุ

ล้อ มีผู้บาดเจ็บ สาม รายภายในองค์การสะพานปลาภูเก็ตค่ะ
ขับขวางทางอยู่ โดยไม่มีหลบให้ตลอดเส้นทาง
สังเกตเสียงจากในคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่า
มีทั้งการเปิดสัญญาณไซเรนหรือว่าพูดออกไมค์
แต่ว่ารถคันนี้ก็ไม่ยอมหลีกทางให้เลยนะคะ
เมื่อสักครู่คันข้างหน้ากระบะก็เป็นกู้ภัยเหมือนกันนะคะ
ใช่เห็นไหมแล้วเขาก็เลยตั้งแคปชั่นแบบนี้ค่ะ
ตอนเดียวคุณต้องการอะไรจากสังคม
ไม่ให้ทางรถพยาบาลแถมยังบังลาย
บี้ตามท้ายรถกู้ภัยคันหน้าด้วย อืม

เน็ตหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากนะคะ
ทีมข่าวของเราตรวจสอบเพิ่มเติม
สอบถามไปยังนายชูเกียรติอายุเพิ่มอาสาสมัครกู้ภัย
ซึ่งก็เป็นเจ้าของคลิปที่ได้เปิดเผยว่า
หลังจากคลิปเผยแพร่ออกไปเมื่อจันทร์ที่ผ่านมานะคะ
ก็ได้เดินทางมาที่มูลนิธิกุศลธรรมจังหวัดภูเก็ตค่ะ
เพื่อกล่าวขอโทษต่อเหตุการณ์นี้
โดยเขาก็ให้เหตุผลค่ะบอกว่าที่ไม่หลบให้กู้ภัยเนี่ย
เพราะที่บ้านโทรมาบอกว่าแฟนป่วย

เข้าใจว่าน่าจะรู้สึกแบล็งอยู่ขับไปเรื่อยนะคะ
ทั้งนี้ทางกู้ภัยแล้วก็กระบะก็สามารถเคลียร์กันได้เรียบร้อย
แล้วก็อยากจะฝากถึงผู้ขับขี่รถทุกคนนะคะ
ถ้าพบเจอรถฉุกเฉินเห็นสัญญาณไฟ
หรือได้ยินเสียงไซเรนก็ควรจะลดความเร็ว
แล้วก็เบี่ยงชิดซ้ายเพื่อหลีกเลี่ยงเลี่ยงทางให้

สภาพที่รถหนาแน่นควรจะหยุดชะลอรถให้นิ่ง
เพื่อให้รถฉุกเฉินแซงผ่านไปได้นะคะ
วินาทีหนึ่งก็สำคัญเนาะสำหรับชีวิตคน
เดี๋ยวนี้เห็นบ่อยนะก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้จะมีกรณีนี้หลายครั้ง
ที่บอกว่ารถติดแล้วก็รถพยาบาลไปไม่ทันบ้าง
กู้ภัยไปไม่ทันบ้างเดี๋ยวนี้ เมื่อสักประมาณเดือนที่แล้ว
เจอกับตัวคือรถติดอยู่บนถนนติดจริงนะคะ

หันไปดูก็รู้เลยว่าโอ้โหมีรถพยาบาลมา

ทุกคันที่ได้ยินเสียงค่ะพยายามกระแสตัวเองออก
ทางฝั่งซ้ายก็กระแสออกซ้ายฝั่งขวาก็กระแสออกขวาคือ
แม้จะมีพื้นที่น้อยนี้ทุกคนก็พยายาม

ถือว่าตอนนี้หลายคนเริ่มตระหนักถึงเรื่องนี้มากขึ้น

ต่อให้คุณต้องปีนขึ้นฟุตบาทหรือข้างทางคุณต้องทำ

คือเขาให้ความสำคัญกับชีวิตมาก ใช่ ใช่รณ